ของบอลไทยลีกนะครับที่จะเปิดฉากในซีซั่นหน้า
ทีมแชมป์ไปแล้วนะครับแล้วก็ในช่วงสุดสัปดาห์นี้จะได้อีกหนึ่งทีม
ก็คือจะเตะก่อนนะครับแล้วก็จะปิดฤดูการในวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคม
ซึ่งเบื้องต้นครับ การจัดโปรแกรมฟุตบอลไทยลีกในซีซั่นหน้า
จะมีเกมกลางสัปดาห์เพียงแค่เล็กละหนึ่งเกมเท่านั้นครับ
ส่วนโตต้าไทยลีกสุดสัปดาห์นี้จะเป็นเกมสุดท้ายครับ
ซึ่งชนะฮอนบิลสุโขทัยแล้วก็บีจีหรือบังกอกกราสนะครับ
ตอนนี้ได้สี่ทีมไปแล้วเหลืออีกหนึ่งทีมต้องตกชั้นครับ
ซึ่งนายอนิรุธนาคาสัยผู้จัดการทีมชัยนาธก็พูดถึงการตกชั้น ห้า ทีมปีนี้ว่า
จริงแล้วมติดังกล่าวไม่ได้มาจากเสียงส่วนใหญ่ของสโมสรสมาชิก
แต่ว่าเป็นมติที่มาจากสภากรรมการสมาคมกีฬาฟุตบอลเท่านั้น
จึงอยากให้ในอนาคตสมาคมนั้นมีวิธีการจัดการกับเรื่องสำคัญแบบนี้มากกว่านี้นะครับ
อย่างไรก็ตามทางสโมสรพร้อมรับมติสมาคมในเรื่องของการตกชั้น ห้า ทีม
เพราะว่าเมื่อสองฤดูการที่แล้วทีมนั้นเคยตกชั้นจากกรณียุติการแข่งขันมาแล้วเช่นกัน
ซึ่งหากปีนี้ทีมตกชั้นก็อาจจะมีการวางมือเพื่อแสดงความรับผิดชอบครับ
ส่วนผลฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยที่ไปเล่นเกมสี่เศร้าที่จีนนะครับ
นัดแรกแพ้ให้กับฟินแลนด์ไปหนึ่งต่อสามโดยรัติการทองสมบัติทำประตูให้กับสาวไทยในเกมนี้
เกมต่อไปนะครับสาวไทยจะพบกับโปรตูเกตในวันที่หกตุลาคมบ่ายสามตามเวลาประเทศไทยครับ